นะคะว่าชอบชอบอะไรแบบเนี้ย ซิกแพคอาหารตาระดับมิชลินห้าดาวยั่วน้ำลายเบอร์นี้หนุ่มโตโน่เขาเสิร์ฟให้ฟรีแบบไม่มีอะไร
กัน อะ ไม่ต้องคิดเยอะ ใส่นั่นใส่นี่ให้มันเรื่องแยะกางเกงยีนตัวเดียวนี่แหละ จบ
จบแต่คุณค่ะเห็นหุ่นแซ่บแบบนี้
บอกเลยเขามีเคล็ดลับปั๊มปุ๊บเด้งปั๊บ
ดีไม่ไหว
ว้าวมีของดีก็ต้องกล้าโชว์
สิบสิบสิบไปเลยค่ะโตโน่
เจ๊ถูกใจ